และนักร้องนักแสดงหนุ่มพี่อ่ำอมรินก็ยังคงเดินหน้าตามสโลแกน
ก้าวให้ถึงก้าวอย่างพอเพียงหาเงินร่วมสมทบทุนสร้างโรงพยาบาล
ในจุดที่ตูนไม่ได้วิ่งผ่านจากพี่น้องภาคตะวันออกเป็นวันที่สามค่ะโดยในวันนี้
นะคะพี่เชษได้เริ่มสตาร์ทวิ่งระดมทุนบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีโดยระหว่างทางในการวิ่งพี่เชษกับพี่อ่ำเนี่ยเขาได้แวะเวียนทักทายพี่น้องประชาชนที่มาร่วมบริจาคเงินอย่างเป็นกันเอง
และก็มีความสนุกสนานปนอยู่ด้วยนะคะคู่นี้เขาอารมณ์ดีกันอยู่แล้ว
ซึ่งวันนี้ค่ะสามารถระดมทุนได้ทั้งสิ้นนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทกับระยะทาง ห้า กิโลเมตรเท่านั้น
ซึ่งรวมกับที่วิ่งที่อำเภอพนัฐนิคมแล้วก็อำเภอบางคล้าเมื่อสองวันที่ผ่านมา
รวมทั้งหมดตอนนี้เป็นยอดเงินกว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท
แล้วค่ะ ไม่ ธรรมดา ใช่ค่ะคุณ โอ้แค่ สามวันเองนะคุณนะ
โดยในวันพรุ่งนี้นะคะทั้งสองหนุ่มเขาจะพักการวิ่งหนึ่งวัน
และจะออกสตาร์ทอีกครั้งในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้
ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
โดยมีจุดหมายอยู่ที่นิคมอมตะนครจังหวัดชนบุรีค่ะ
เป็นการวิ่งที่เราได้รวมพลังแห่งความสามัคคีที่ออกมาสร้างความดี
แล้วก็ทำเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ก็ขอให้ทางนู้นเต็มที่นะครับดูแลสุขภาพแล้วก็อย่าให้เจ็บป่วย
ทางนี้ไม่ต้องห่วงทางนี้ก็ทางภาคตะวันออกผมก็จะวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เอาเงินไปสมทบสมทบทุนของเก้าคนละเก้าครับ